หลวงปู่หมุน หลวงปู่เข็มเจ้าขา ดูสิเนี่ยดินแตกระแหงหมดแล้วอะเนี่ย
โอ้โหน้ำจะอาบก็ไม่มีประธานฝนมาด้วยเถิดสาธุ
หรือต้องไปขอนายกหรือยังไง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศยามเช้าต้นสัปดาห์กันนะคะตอนนี้หลายพื้นที่ก็ยังคงประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งโดยเฉพาะภาคอีสานนะคะ
โดยมีข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
มีการประเมินเรื่องของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเนี่ยนะคะว่ามีมูลค่าความเสียหายกว่า สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียว
แล้วก็พื้นที่ความเสียหายก็จะมีทั้งนาข้าวไร่อ้อยนะคะรวมไปถึงไร่นำสำปะหลัง
พื้นที่ก็มีจังหวัดขอนแก่นนครราชศรีมาเชียงรายเพชรบูรณ์รวมไปถึงชัยภูมิกันด้วย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา
พูดได้เลยว่าวันนี้ภาพรวมของทั้งประเทศฝนน้อยฝนเบาฝนบางเหลือเกินคุณผู้ชม
เห็นไหมคะว่าภาคใต้เองก็โล่งเชียวนะคะส่วนภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือตอนบน
ก็ไม่ได้มีกลุ่มฝนปกคลุมอะไรหนาแน่นมากนักเนื่องจากว่าปัจจัยหลักหลักนะคะ
ก็คือลมมรสุมประจำฤดูก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจากที่มีกำลังปานกลาง
ก็มีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ภาคใต้ก็ไม่ได้มีฝนตกหนักมาก
รวมถึงช่วงนี้ตอนบนของประเทศก็ไม่ได้มีฝนหนักเช่นกันเป็นการตกกระจาย
ตกเบาตกบางพื้นที่พื้นที่ไหนตกอยู่แล้วก็ตกประจำนะคะ
แถบที่ติดกับภาคเหนือนะคะแล้วก็แถบที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อย่างภาคเหนือตอนนี้ตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกเยอะที่สุดของประเทศในวันนี้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังกันสำหรับพื้นที่ที่มีฝนสะสมก็ระวังเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลาก
แต่นอกจากนั้นภาคอื่นฝนเบาเลยค่ะอย่างภาคอีสานตกร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้น
บางจังหวัดอาจจะมีฝนที่ตกลงมาชุ่มฉ่ำบ้างแต่เป็นการตกกระจายกระจายนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
อุณหภูมิเฉลี่ยก็ไม่ได้สูงมากนักนะคะส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
จันทบุรีและตราดยังคงเป็นพื้นที่ที่จะได้รับฝนอย่างต่อเนื่องคลื่นสูงเพียงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้น
เช่นเดียวกับฝั่งอ่าวไทยวันนี้ฝนก็เบาร้อยละสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีโอกาสเกิดคลื่นสูงสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นนะคะ
แต่ระนองพังงาค่ะมีโอกาสได้รับฝนเยอะหน่อย
ส่วนคลื่นก็สูง หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือเดินเรือได้ด้วยความระมัด
ระวังกรุงเทพมหานครฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่
ตกกระจายไปนะคะในแต่ละเขตของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าวันนี้ฝนไม่ได้หนักอะไรก็ต้องเฝ้าดูนะคะ
เรื่องของสถานการณ์ฝนว่าตอนนี้จะมีโอกาสเกิดฝนอย่างไร
แต่พูดได้เลยว่าพรุ่งนี้น่าจะมีข่าวดีฝนน่าจะตกลงมาได้บ้างนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
แต่ที่แน่นะคะก็คงจะต้องทำให้พวกเราเข้มแข็งไว้ก่อน
ฝนมาแล้วคุณผู้ชมค่ะดีจังเลยค่ะศักดิ์สิทธิ์มากเลยหลวงปู่เข็ม
สวัสดีค่ะ สาธุสาธุ